สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ วันศุกร์แล้วเนาะ
เร็วมากจริงพี่วันหนึ่งผ่านไปแป๊บเดียวจริง
หลังจากปีใหม่มาจนถึงวันนี้ค่ะสิบสี่วัน
จริงต้องบอกว่าทางคุณอนุทินเองกับทางสาธารณสุขอะค่ะ
อธิบดีกรมควบคุมโรคต่างก็มีการประชุมหารือกัน
แล้วก็มีการชี้แจงบอกว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่เนี่ย
ประเมินกันแล้วดูว่าสถานการณ์ตอนนี้มันดูคงที่
แล้วก็ดูจำนวนว่าจะเป็นขาลงเพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไม่เกินยี่สิบรายมาหลายวัน มันน้อยสิบกว่าคน
บอกว่าอย่างนั้นทีนี้เนี่ยก็เลยจะมีการเจาะ
ชงเข้าไปที่สบคค่ะเรื่องที่ว่าจะมีการผ่อนคลายมาตรการ
คุณอนุทินบอกว่าจะพยายามผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดนะคะ
เดี๋ยวเราก็ต้องดูกันต่อไปว่า จะมีเรื่องไหนบ้างที่จะผ่อนคลายมาตรการต่าง
ในขณะที่ถ้าเรามาดูยอดผู้ติดเชื้อ รายใหม่สำหรับวันนี้ค่ะ
แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด รายในขณะที่ผู้เสียชีวิตก็คืออยู่ที่ สิบห้า รายด้วยกันนะคะ
ไปดูอีกท่านหนึ่งค่ะท่านเป็นประธานคณะกรรมการ
ท่านก็มีการพูดถึงเรื่องของการระบาดสายพันธุโอมิครอนในประเทศไทยระบุบอกว่า
จากข้อมูลทางสถิติที่ได้รับมาจนถึงวันที่สิบสามมกราคม สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่า
สายพันธุมิครอนเนี่ยค่ะแพร่เร็วมากหากป้องกันไม่ดีเนี่ย
โอกาสที่จะติดมีสูงมากแล้วก็พบว่าผู้สัมผัสใกล้ชิด
ผู้ติดเชื้อโอมิครอนที่ป้องกันไม่ดี ถ้าในสิบคนเนี่ยค่ะ
จะมีการติดเชื้ออยู่ที่เก้าถึงสิบคนนะคะคุณหมอบอกว่ามันนับเป็นการติดเชื้อที่มาก
พอสมควรเลยทีเดียวถ้าเทียบกับสายพันธุ์ก่อนหน้านี้
ในส่วนของความรุนแรงของโรคบ้างล่ะเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าความรุนแรงของโรคเนี่ย
มันดูน้อยกว่าสายพันธุ์อื่นไม่ว่าจะเป็นเดลต้าหรือว่าอัลฟ่า
จากการติดเชื้อถ้าเป็น หนึ่งพัน คนอย่างนี้ค่ะ ก็จะพบว่าความจำเป็นในการที่จะต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ
สิบถึงสิบห้า คนหรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งพัน คนเนี่ยค่ะ ในจำนวนผู้ติดเชื้อ หนึ่งพัน คนจะมีคนที่ป่วยหนักเนี่ย
สองถึงสาม คนหรือว่า ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งคนหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
สำหรับผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ก็คือที่เราเห็นกันไม่มีอาการนะคะแล้วก็มีอาการเล็กน้อย
อย่างเช่นใส่หน้ากากเว้นระยะห่างยังช่วยป้องกันโรคได้
แล้วก็การเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตได้อยู่นะคะ
แต่คุณหมอบอกว่าข้อหนึ่งที่ต้องพึงระวังมากเลยก็คือว่า
แม้ความรุนแรงของโรคจะดูไม่มาก

มันจะทำให้มีคนที่ป่วยหนักตามมาด้วย
แล้วมันก็จะกระทบกับเรื่องของสาธารณสุข
แล้วก็การแพทย์ด้วยนั่นเองนะคะ
อีกอันหนึ่งประกันค่ะก่อนหน้านี้

ก็มีการแบบว่าฟ้องกันไปฟ้องกันมานะคะ
ซึ่งทางคอปภคุณสุธิพลทวีชัยการค่ะ
วันนี้ท่านก็เปิดเผยก่อนที่จะเข้าไปฟังการไต่สวนของศาล
ในคดีที่บริษัทอาคเนประกันภัยจำกัดมหาชนที่หนึ่ง
กับพวกรวมสองคนเนี่ยมีการยื่นฟ้องเลขาธิการกรณีสั่งห้ามบอกเลิกกรมธรรม์โควิดเจอจ่ายจบ บอกว่าทางคปภ.
ในคดีนี้อย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ย
ประชาชนกว่าสิบล้านคนรวมไปถึงผู้เอาประกันภัยรายอื่นอื่น
ก็อาจจะถูกลอยแพร่แล้วถ้าหากว่าสารมีคำสั่งให้พปภ.
เพิกถอนคำสั่ง หรือว่ายอมให้ยกเลิกกรมธรรม์โควิดแบบเจอจ่ายจบได้เนี่ย
ก็จะทำให้บริษัทประกันภัยอื่นที่ทำประกันภัยโควิดแบบนี้
เจอจ่ายจบอะค่ะนำไปใช้เป็นบรรทัศน์เพื่อบอกเลิกกรมทัน
และหากการดำเนินการของบริษัทประกันลักษณะเช่นนี้เป็นที่ยอมรับได้
ก็จะทำให้ในอนาคตนะคะบริษัทประกันต่างเนี่ย
จะใช้จุดนี้แหละ มาเป็นข้ออ้างในลักษณะเดียวกัน
ดังนั้นทางกรปภก็เลยบอกเลยชัดเจนว่า ต้องสู้ให้ถึงที่สุด
กว่าบริษัทประกันภัยต้องยอมรับความเสี่ยงของตัวเองด้วย

แต่เขาไม่จ่ายเขาบอกว่าอยากจะให้จ่ายก็ไปฟ้องเอา
ไป เพราะจริงคอปภเขามีการออกมาบอกแล้วว่าคุณห้ามยกเลิกนะคะมันมีกรณีการนี้ ขึ้นมา นี่แหละก็ต้องดูว่าจะเป็น
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะกรณีของสาวคนหนึ่งครับ
เชื่อว่าตัวเองนั้นถูกของเขมรเข้าตัว
ว่าอย่างนั้นนะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะคือในตามข่าวมาเป็นแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวลองไปดูหน่อยนะครับคือมี คุณนราธิปครับ
อายุสิบเก้าปีนะฮะเป็นชาวราชบุรีนะครับ
คืออยากให้ทางหมอปลาไปช่วยหน่อยนะฮะ
คือให้ไปช่วยภรรยาของเขาครับภรรยาเขาอายุสิบเจ็ดปีนะชื่อว่าเอ
อาการของเอเนี่ยลักษณะเหมือนมีผีเนี่ยสิงนะฮะ
โดยมีคลิปที่ถ่ายไว้ได้ครับเหมือนกับแฟนเขาเนี่ยนะฮะ
อยู่ดีก็จากสาวนะสิบเจ็ดเนี่ยนะ
กลายลักษณะเป็นหญิงแก่เดินหลังค่อมถือไม้เท้าแล้วก็พูดว่า
เลือด เลือด หิวเลือดอยากกินไส้สดๆอะลองดูเนี่ย เลือด อืม มึงอยากได้หวยกันหนักใช่ไหมกูจะให้ โอ้แต่หลานจนนี่ยายให้ซื้อของไหว้ให้ ให้อะไรอะ กูจะให้มึงถูกกันให้หมด ยายใจดำ ไม่ต้องต้องเอาอะไรมา ต้องมีหมากก่อนว่า ไม่กูอยาก
เลือดแล้วก็ใส่ เลือดกับไส้ อันนี้ แล้วแล้วจะให้ไหมหวยเนี่ย ตัวตัวผู้ครับ
แล้วมานี่อย่าไปทำอะไรมันนะ
ยายนะลูกมันยังเล็กนะ ไม่ทำอะไรมันหรอก
แค่มาสิงร่างมันอยู่เฉยๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ คือผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
หลังจากรับแจ้งว่าเอคนนี้ เริ่มมีอาการดีขึ้นแล้ว
พอจะพูดจารู้เรื่องหน่อยนะฮะ
ไปถึงก็พบเอเนี่ยนั่งอยู่บริเวณหน้าบ้าน
สีหน้าเหนื่อยแรงอ่อนล้า หลังจากนั้นเอเปิดใจนะครับ
บอกว่าวันที่สิบกำลังทำงานอยู่สิบมกราเนี่ยแหละฮะ
ทำงานอยู่ดีจู่ชักเกร็งขึ้นมาล้มลงไปไม่ได้สติ
มีเลือดไหลออกปากออกจมูกเพื่อนต้องรีบช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
หมอเนี่ยก็แจ้งบอกว่าไปพบจิตเวทเถอะ
เพราะน่าจะมีอาการเครียดแล้วก็โรคซึมเศร้า
ให้พักรักษาตัวในสองวันหลังจากนั้นกลับมาอยู่บ้าน
สามีบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยมีอาการชักเกร็ง
รวมถึงชอบทำท่าแปลกๆทั้งกับมีการพูดการเดิน
ต้องใช้ไม้เท้าคล้ายกับคนแก่ แล้วที่สำคัญ
อยากกินเลือด อยากกินเลือดแล้วก็ไส้
คือทางฝั่งของคุณเอเองเนี่ยนะฮะที่ถูกเข้าสิงเนี่ยบอกว่า
ตัวเองไม่รู้ตัวเลยว่าทำอะไรไปบ้าง เมื่อคืนก็เป็นอย่างนี้อีก สามสี่ รอบ
ถึงวันสลากกินแบ่งจะออกแล้ว
ส่วนสาเหตุที่ตนคิดว่าแต่ก่อนเนี่ยน่าจะมีแรงงานชาวต่างด้าว
เนี่ยนะฮะมันอยู่ในระแวกนี้แล้วก็มาฝังไอ้งั่งนะฮะไอ้งั่งเนี่ยเอาไว้ที่หลังบ้าน
ไอ้งั่งตัวเนี้ยมันชอบกินเลือด ไอ้งั่ง ไอ้งั่งมันเป็นอยู่ภาคเหนือ เอออุ้ย
ไม่ใช่เหรอ ไอ้งั่งมันเป็นยังไงเธอ ไม่รู้เขาบอกไอ้งั่ง ที่มันเป็น
ไม่ใช่หรอเขาบอกไอ้งั่งนี่เขาบอกอะไรนะไอ้งั่งตัวเนี้ยชอบกินเลือด
กับผ้าอนามัยเปื้อนเลือด เออเขาบอกอยากให้หมอปลาเนี่ยช่วยเขาหน่อย ไอ้งั่ง
ช่วยมามาหาเขาหน่อยมารักษาเขาหน่อยอ่าแล้วปลารู้หรือยังเดี๋ยวปลาเหรอ
เดอะปลารู้หรือยังเธอตอนนี้คนเรียกปลาเยอะกว่ามูลนิธิอีกเนอะ
นี่ไงบางทีก็ต้องสงสารปลาเหมือนกันนะ วันดีคืนดีปลาก็ไปตีกับผีผี
ก็ตามปลากลับบ้านค่ะ ไอ้ไอ้ตีผีไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ประเภทแบบไปถึงแล้วอ้วกอีกเนี่ย
เป็นมะเร็งที่คอ ปลาบอกว่าผีไม่ต้องน่ากลัวปลาเขาสรุปมาแล้ว
ว่าผีไม่น่ากลัวแต่หนุ่มน่ากลัวกว่าผีจำเอาไว้ ไม่ไม่ไม่ฟังเสียงน้องเอหน่อย

แล้วถ้าเดี๋ยวหมอปลามาช่วยเนี่ยจะจะยังไงครับ ก็
ให้มาช่วยแบบเอาของออก
เป็นเรื่องไอ้งั่งที่คนเขมรเอามาฝังไว้

ถูกต้องไหมเอาไอ้งั่งมาเลี้ยงแล้วก็เอามาฝังเอาไว้เขาบอกหลังบ้านเขาจะให้หมอปลาไปเอาออก ไปชี้จุดนะนี่ไปชี้เจ้านี่อะไรเนี่ยเผาอะไรเนี่ย อืม เผาอะไรไม่รู้แหละ

แต่เหมือนแบบจะต้องเลี้ยงเขาหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ย

เจอไหมคะอะไรอ้อ

ซึ่งเขาก็ หนูจำได้มันมันจะมีคู่กันไม่ใช่เหรอ

ไม่ใช่มันมีงั่งกับเป๋อหรือเปล่าอีเป๋ออีเป๋อกับ
ได้ยินเผลอแต่ไม่รู้ว่างั่งนี่เดี๋ยวพี่หนุ่มกำลัง
ต้องไปหาผีสางนางไม้เธอตัวเองน่ะน่ากลัวกว่าอีงั่งน่ากลัว
กดเผลอน่ากลัวกับทุกอย่าง อ๋อภาพมันรันเหรอ

ไหมเออเมื่อกี้กดผิดมดดำไม่ได้ตั้งใจ

หมอปลาต้องไป ใช่ไหมงั่งเป็นอย่างนี้นะ
แบบนั่นคือจะเป็นเพศชาย
จะมีนี่มันพระงั่งหรือไอ้งั่งอะไรวะ

แล้วมันมีพุทธคุณอะไรด้านเกี่ยวกับอะไรยังไงเธอ

แต่ว่าอันนี้เป็นไอ้งั่งจับอวัยวะเพศนะ

มันทำได้จริงป่านนี้เราคงจะมีผัวหล่อกันทั้งประเทศแล้วล่ะเธอ

มันก็ต้องอยู่ที่ดวงสมพงษ์ด้วยคุณแม่
คุณแม่จะเอาไปทำกับน้องคนนั้นมันก็อาจจะได้

แต่นี้ฉันเจอดาราทุกวันเจอคนหล่อดีดทุกวัน

ค่ะมันจะได้จริงเหรอ
แต่ถ้าสมมุติแบบโอเคศัยศาสตร์มนต์ดำอะ
ที่แบบหยอดอะไรอย่างเงี้ยว่ามีจริงแต่แบบไอ้ดีดน้ำมันไอ้ง่ายไอ้มันไม่ไม่รู้อะ ก็เอามาลอง มันอาจจะยังไม่ได้มีเจอคุณยังอาจ
จะไม่เจอของจริง เออคุณอาจจะไม่เจอของจริงของจริงเราไม่เราการันตี ของจริงแต่ของจริงมันมีเนาะ
ไม่ได้มีหรือไม่มีแต่แต่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
ต้องไม่ต้องใช้ไอ้งั่งหรอกนี่มันนี่เท่านั้นแม่ เงินนั่นแหละยิ่งกว่าไอ้งั่งแล้ว
วินาทีนี้เงินบันดาลทุกอย่างจริง

ยกมือไหว้คารวะอะไรผมไม่รู้เรื่อง

อ้าวไปดูเรื่องนี้ เนาะ

เชิญครับอย่างที่เราเคยเตือนกันเยอะว่าเฮ้ยฟิลเลอร์เนี่ย
บางทีถ้าสมมุติไม่เจอหมอไม่ดีหรือบางคนเลือกที่จะใช้หมอกระเป๋าเนี่ย
เพราะว่าแม้กระทั่งหลายคนขนาดหมอฉีดผิดบางคนตาบอดก็เยอะอยู่

ซึ่งวันนี้นะฮะ ขนาดเขาเนี่ยทำในคลินิกนะเขาทำในคลินิก
จากที่เคยเรียกกันว่าเพลงคนสวย
กำลังจะกลายเป็นเพลงคนอัปลักษณ์
ใบหน้ามีแต่ตุ่มนูนแดงเท่าเหรียญ
ใต้ตาเป็นรอยแดงจมูกบวมช้ำนะฮะแก้มทั้งสองข้างบวมแข็ง
แล้วก็ไม่สามารถยิ้มได้เลยเขาว่าอย่างนั้น
ทุกอย่างกำลังลุกลามสารเหลวกำลังกัดกินเนื้อ
และขยายวงกว้างออกไปเรื่อยต้องกินสเตรอย
ตอนนี้ก็คือยาสเตรอยด์อะมันก็จะบวมขึ้นถูกต้องไหมถ้าเรากินสเต
มันก็จะบวมขึ้นเพื่อพยุงอาการไปก่อน
เงินที่จะใช้รักษาตัวก็ไม่มีอายไม่กล้าให้ใครเห็นหน้า
ไม่กล้าเข้าสังคม ไม่กล้าโพสต์เฟซบุ๊กไม่กล้าเจอหน้าเพื่อน
กลัวถูกเหยียบย่ำซ้ำเติมเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
เลยได้ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยใต้แมสเนี่ยเขาเหมือนเขาก็ขอบคุณแมส
ที่แบบอย่างน้อยมันมีแมสเนี่ยตอนโควิดเนี่ยมาสองปีกว่าแล้ว
ที่ปิดบังใบหน้าเขาไว้ ปรากฏว่าเมื่อชีวิตของตัวเองเปลี่ยน
เพราะฟิลเลอร์เนี่ยสิ่งที่นางเป็นก็คือต้องกินยาโรคซึมเศร้าทุกวัน
มันเครียดมันจิตตกนะครับอีกสิ่งหนึ่งเอฟเฟคที่ตามมาคือ
ผมเริ่มจะล่วงไม่ใช่เป็นสิบวันละเป็นร้อยร้อยเส้น
ณวันนี้ชีวิตของเขาเขาบอกเขาตอบบอกตามตรงนะท้อมากไม่รู้จะตัวจะพาตัวเองเนี่ย
ก้าวข้ามผ่านมันไปได้ยังไงในหัวเอาแต่คิดวนเวียนว่าอยากตาย
วันละหลายหลายรอบนี่คือเหตุผลที่หลายคนสงสัยว่าเพลง
เขาชื่อเพลงอะนะฮะหายหน้าไปไหนทั้งที่ความจริงไม่เคยหายไปเลย
ยังเลื่อนดูความเป็นไปของแต่ละคนตลอดอยากบอกเพื่อนทุกคนว่า
เพลงยังคิดถึงเพื่อนทุกคนในเฟซทุกคนเสมอ หลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปปุ๊บ
ลบโพสต์ แต่ทางทนายความ แจ้งว่าไม่ต้องลบ

ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจเขาเยอะพอสมควร
รวมถึงแนะนำช่องทางร้องทุกข์กันเป็นจำนวนมากครับ
ล่าสุดนะฮะเพจเฟซบุ๊คของนิติพลคลินิก
เขาโพสต์ข้อความชี้แจงกรณีสาวฉีดฟิลเลอร์แล้วพังว่า
ตามที่ข่าวปรากฏตามสื่อออนไลน์ว่ามีผู้ฉีดสารแปลกปลอมรายหนึ่ง
เกิดการอักเสบบนใบหน้าหลายจุดนะฮะ
หลังจากที่ฉีดจากคลินิกสีชมพู
ก็เขาก็น่าจะรู้เยอะคลินิกสีชมพู
ซึ่งก่อให้เกิดกระแสข่าวที่สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อนิติพลคลินิก
ทางนิติพลคลินิกอย่างแรกเลยเขาบอกขอแสดงความเสียใจ
แล้วก็เห็นใจต่อผู้เสียหายเป็นอย่างยิ่ง
แต่การนำความเท็จมากล่าวพาดพิง

จำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ข้อเท็จจริงคลินิกขอชี้แจงว่าผู้เสียหาย
เคยเข้ารับการบริการฉีดฟิลเลอร์ที่นิติพลคลินิก
สาขาหนึ่งจริงในปี สองพันห้าร้อย
โดยผลการรักษาเป็นไปได้ด้วยดีสวยงาม

หลังจากนั้นผู้เสียหายก็ขาดการติดต่อกับคลินิก

ปีต่อมาได้ติดต่อมาแจ้งว่า
จุดที่ฉีดอักเสบ แดง
ทางคลินิกก็ไปตรวจสอบประวัติเฮ้ย

เวลาฉีดฟิลเลอร์หมอเขาจะจุดจดหมดใช่ไหม

ใต้ตานะไล่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ
เขาก็จะมีจดของเขาเขาบอกว่าเขาก็ไปเช็ค
ปรากฏมันคนละจุดว่ะ
มันคนละจุดกับที่ที่หมอเคยฉีด

เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดอื่นที่ฉีดเนี่ย

ไม่ได้เป็นผลมาจากการฉีดฟิลเลอร์ที่นิติพลคลินิกอย่างแน่นอน
อาการดังกล่าวเป็นปฏิกิริยากับสารคนละตัว

นิติพลคลินิกจึงไม่สามารถตอบสนองต่อข้อเรียกร้อง
อันไม่สมเหตุสมผลจากผู้เก่าหาได้
เมื่อได้อธิบายถึงเหตุผลกันแล้ว
ผู้กล่าวหาได้ให้ข่าวทำให้คลินิกเนี่ยได้รับความเสียหาย

เราจึงจำเป็นต้องดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญา
ไม่แล้วแล้วเขาเอ่ยชื่อเลยเหรอ?
เขาไปบอกคลินิกสีชมพูแต่ทางคลินิกเขาก็โอเคแหละ

ว่าคลินิกสีชมพูทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่านิติพลคลินิก
นี่ทางคลินิกเขาเลยออกมาชี้แจงไงว่ามัน
เขาก็ยอมรับว่าเด็กคนนี้มาฉีดฟิลเลอร์จริง

เขาบอกว่าอะอย่างที่บอกว่าไอ้จุดที่ฉีดฟิลเลอร์ไปอะ
มันคนละจุดนะกับที่มันเกิดผื่นแดงขึ้นมา
ข้างล่างนะคลินิกชั้นนำสีชมพูเนี่ยเหรอ

เพราะฉะนั้นวันนี้คลินิกนิติพลเขาก็เลยบอกโอเคล่ะ

ทั้งทางแพ่งและทางอาญา

มันคือไอ้พวกนี้คือมันฉีดไม่ได้ทั่วไปอะ

เพราะของพี่ตึงหมดทุกอย่างอืม

พี่หนุ่มเติมไหมคะ พี่หนุ่มเติมไหม โอ้อะไรนะฮะ

คือนี่ดูดิหน้าผากเนี่ยย่นหมดแล้ว

มันขยับตาไม่ได้พี่มดไม่ได้

หนุ่มฉีดกลัวกลัวแต่หนุ่มไปฉีดก่อน
ไม่ใช่แล้วฉีดไม่ปรึกษาฉันด้วย
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย ใส่ฉันตลอดเวลาหนุ่มเป็นอะไรอะ ครั้งแรกเลย
ถ้าสมมติตามเมื่อก่อนมันตึงมันตึงอย่างนี้เลยมันตึงอย่างนี้เลย เห็นเด็กสมัยใหม่ไหมล่ะเด็กดาราใหม่ๆน่าจะเป๊ะหมดเลยอะบทเขาเก็บแบบ เด็กเด็กรุ่นใหม่ดาราใหม่ๆอะมันจะเป๊ะหมดเลยเม ย์ มันขึ้นอย่างนี้เลย เออแล้วมัน เหมือน พี่แต่ ถ้ามันเป๊ะหมดเลยเวลามันเล่นละครมันแสดงสีหน้าอารมณ์ยากนะ ตามจะตึงอย่างนี้ ตลอด อย่างเงี้ย อืม แต่ซีรีส์ เด็กๆอะเดี๋ยวนี้เห็นไหมเห็นจากหน้า
เด็กไหมจะเรียวปึ๊กอย่างเงี้ย อ๋อเรียวได้ แต่จริงๆนะมันมีผลกับอย่างที่มรถเมย์บอกจริงนะเวลาเล่นละครเวลาโกรธเวลาแบบเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนสีหน้ามัน มันดู
เกาหลีเกาหลี อย่างเงี้ยตลอดติดต่อกันอย่าอย่าเติมเยอะๆถ้าเติมโอเวอร์ปุ๊บมันไม่เอาแล้วมันไม่รับแล้ว

ปั๊บเขาบอกมันจะต้องฉีดสลับเช่นเกาหลีไปอเมริกา

สูตรเออวัคซีนสูตรไข้แต่นี่โบท็อกสูตรไข้อะ
แต่อันนี้คือแล้วแต่คนอย่างฉันกับไอดาด้าคือแบบ
เคยด้ามันฉีดแล้วมันไม่เข้าอะ

ฉันเคยอยู่กับดาด้าเคยอยู่ด้วยกันเนี่ย

แล้วสิวบีบสิวปุ๊บไหมฟิ้งออกมาไงเธอไหมเด้งออกมาไงเธอ แล้วหน้ายังไงรู้ไหมเธอหน้าขึ้นข้างเดียวข้างบอกไอ้ด้าไป
ไหมกลับอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่กล้าก็เลยรู้สึกโบท็อกอะโอเค แต่ก็อย่างว่าป้อมถึงบอกอย่าฉีดเยอะ พี่ป้อมเขาบอก
มาบอกว่าพี่มดดำอย่าฉีดเยอะหมายถึงว่าตรงตากับตรงคิ้ว เพราะว่า ฉีดไปอย่างนี้เลย
ถ่ายรูปบางทีตามันจะอยู่อย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันแก้ลำบาก อืมอุ้ยตอนนี้กำลังดีนะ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

กันอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ดาราเขาทำเด็กๆเขาทำเขา เขาแล้วเขารีวิวด้วยเขาได้ตังค์อะ ดาราเด็ก ใช่ดาราเด็กทำอะคือแค่แปะคือ เขาอย่างพวกเราต้องมาแต่งหน้าแรงอะ
พวกดาราเด็กน่าอิจฉามากนะเมย์เขาแค่เอาแบบว่าแป้งอะ

เด็กด้วย พอเราอายุเยอะเราก็ต้องดูแลมากขึ้น

ไม่เคยใช่ไหมคะ อืม

หลายคนพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมากอะนะคะ
ซึ่งคุณพิพัฒน์รัชกิจประการก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
มีการบอกค่ะว่าสำหรับค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยว
หรือว่าที่เราเรียกกันว่าค่าเหยียบแผ่นดินเนี่ยค่ะ
จะเป็นการจัดเก็บเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ
ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ศึกษาวิเคราะห์อย่างรอบด้าน
เรื่องของการศึกษาเชิงเปรียบเทียบ
วิเคราะห์สภาพแวดล้อมแล้วก็ผลกระทบ

คาดว่าจะมีผลสามารถเริ่มจัดเก็บได้ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อย
โดยเรื่องผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการท่องเที่ยวแห่งชาติแล้วนะคะ
แล้วก็จะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการกองทุน

แล้วก็นำเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป

ก็จะมีการสอบถามความคิดเห็นในเชิงลึก
ทั้งจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ
ทั้งการท่องเที่ยวภาครัฐภาคเอกชนต่าง
พบว่าอัตราการจัดเก็บที่แบบเหมาะสม

กำหนดเอาไว้ว่าอยู่ที่จำนวนสามร้อยบาท

สำหรับการเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ
ก็จะนำเข้ากองทุนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซื้อประกันภัยสำหรับนักท่องเที่ยวใน
มีระยะเวลาคุ้มครอง สี่สิบห้า วัน

ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการว่าจ้างบริษัทหรือหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญ
เข้ามาบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพ
และหากกระบวนการเสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยคาดการณ์เอาไว้นะคะว่า
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมษายนถึงกันยายน
จะสามารถจัดเก็บค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
อันนี้เป็นการคาดการณ์จากนักท่องเที่ยวประมาณห้าล้านคนค่ะ
คือถ้ามาปุ๊บนอกจากทุกสิ่งทุกอย่างค่าวีโซบางบางคนนอกจาก

คือจริงแล้วเนี่ยมันอยู่ที่แต่ละประเทศก็จะเรียกที่แตกต่างกันไป
แล้วก็ค่าภาษีในส่วนนี้ค่าธรรมเนียมต่างพวกนี้
บางทีก็จะรวมอยู่ในเรื่องของค่าเครื่องบินค่าโรงแรมที่พักอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ดังนั้นก็ต้องไปเช็คดูซึ่งของประเทศไทยเองเนี่ย
ยังไม่รู้ว่าจะไปเก็บอยู่ในส่วนไหน
ต้องรอติดตามความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง

เมษา หนึ่งเมษา ใช่ หนึ่ง เมษายนคนละ สามร้อยบาท
อย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยค่ะเขาก็มีเหมือนกัน
แต่ของของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นภาษีขาออกนอกประเทศอืม
ก็คือจะมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมทุกคนที่เดินทางออกนอกประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เว้นแม้แต่พลเมืองญี่ปุ่นเขาก็เก็บเหมือนกัน
อยู่ที่มูลค่าประมาณ หนึ่งพัน เยนก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบสองบาทโดยประมาณ
ซึ่งจริงค่าธรรมเนียมนี้ค่ะของถ้าเป็นญี่ปุ่นเองเนี่ย

แต่ละประเทศก็จะมีนะมาเลเซียก็มีมาเลเซียมี
อินโดมีออสเตรเลียเนี่ยยิ่งหนักเลย ออสเตรเลียเนี่ยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ของบิลโรงแรมเลย
ก็คือเอาไปบริหารจัดการในเรื่องของการท่องเที่ยว
อย่างถ้าเป็นภูฐานเองเนี่ยเขาก็จะมีระยะเวลาเรื่องซีซั่นด้วย
แต่ละซีซั่นก็จะจ่ายไม่เท่ากันเพราะเขาต้องการควบคุมปริมาณนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวด้วยค่ะ
ว่าแบบเข้ามาแล้วต้องอยู่กี่วันเพราะฉะนั้นเขาจ่ายเป็นวัน จ่ายเป็น per day เลย
เปนก็คือเขาคิดเป็นวันคิดว่าวันนี้คุณไปกี่คนเปิดเปิดห้องโรงแรมกี่ห้อง
อิตาลีอย่างนี้เวลาคุณไปอิตาลีอย่างนี้ตกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตกต่อคนเนี่ยประมาณสักสองร้อยหกสิบบาท
แต่ถ้าเป็นเยอรมันเยอรมันเนี่ยเขาคิดอย่างนี้เลยว่าห้ายูโร
ยูโรก็ตกประมาณร้อยเก้าสิบบาทต่อคนต่อวันนะต่อคนต่อวัน
เปิดศึกตีกันเปิดศึกตีกันยิงกลางเมืองนะฮะ
ผู้บริหารก็จะเอาผิดขั้นเด็ดขาดเลยนะครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยฮะจากกรณีที่อาสามูลนิธิเพชรเกษมนะครับ
ไปทะเลาะวิวาสกับทางมูลนิธิร่วมกับตันยู
บริเวณแยกพงเพชรถนนงามวงวานเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร
มีการใช้ปืนนะครับยิงกันมากกว่าสามสิบนัดแล้วฮะ อือหือ
หลังจากนั้นขับรถหลบหนีไปตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ
คือผมไม่ได้เสนอทางไทยรัฐคงเสนอไปก่อนแล้ว
เนี่ยนะครับ
ล่าสุดนะฮะพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกนะครับ

ท่านก็เปิดเผยถึงกรณีที่มูลนิธิเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันนะครับ
ที่สนทุ่งสองห้องแล้วก็สนโคคามรับคดีไว้เรียบร้อยครับ
เนื่องจากเกิดเหตุในพื้นที่หนึ่งแล้วก็ไปก่อเหตุอีกพื้นที่หนึ่ง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามผู้ต้องหาไปดำเนินคดี

โดยทำร้ายร่างกายแล้วก็ใช้วุฒิปืนยิงกัน
ส่วนแนวทางการป้องกันครับเดี๋ยวจะมีการหารือกับทางผู้บริหารมูลนิธินะฮะ
ถึงการกำหนดแนวทางการปฏิบัติเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้นมาอีกนะครับ
ข้อมูลเบื้องต้นครับทั้งสองฝ่ายเคยเป็นมูลนิธิเดียวกันมาก่อน
ต้องให้ผู้บริหารมูลนิธิเอาผิดนะครับ

รวมทั้งกำหนดแนวทางการปฏิบัติต่อไป

ก็จะต้องใช้การทำความเข้าใจกัน

คือทางฝั่งของตำรวจก็แจ้งมาแบบนี้
สามสิบนัดเลยเหรอ?

เหมือนอารมณ์แบบกลางเมืองเลยเนอะ

น้ำชนรับประทาน

แต่หมายถึงว่าน้ำที่มาจากชนรับประทานอะ

ต่อไปนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องดูกฎกระทรวงอันใหม่เหมือนกันว่า

เขากำลังจะเอาเขากำลังดูอยู่ว่าจะเป็นยังไง

แล้วเราก็จะแล้วก็ผันน้ำผันน้ำเข้ามาในนาของเรา

จะมีการเก็บค่าใช้น้ำชนประธานเนี่ย
หากทำนามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่

จ่ายไร่ละยี่สิบห้าบาทต่อปีเธอ

ไม่แล้วราคาข้าวก็ถูกนะแม่

คือต้องบอกจริงว่าราคาหมูนี่คือ

แล้วก็ส่งผลกระทบให้กับผู้บริโภค

โดยเฉพาะชิ้นส่วนยอดนิยมเลย
ก็จะมีพวกสามชั้นกับสันคอ
ตอนนี้พุ่งไปอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาท

ก็มีเขียงหมูเรียกว่าเป็นเขียงหมูที่เชียงใหม่นะคะ

เขาบอกว่าเขาลดแบบถูกที่สุดในปัตตะพี

ร้านชัยกิจร้านจำหน่ายเนื้อหมูนะคะ
ที่ตลาดต้นพยอมอำเภอเมืองเชียงใหม่

จำหน่ายหมูราคาถูกสามชั้นกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท
จากราคาตลาดนะคะสองร้อยสี่สิบบาทน่ะ
แล้วก็หัวไหล่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบหกบาท
ราคาตลาดที่๑๙๕บาท
เป็นราคาที่ถูกที่สุดในบรรดาเขียงหมูทั่วทั้งจังหวัด

ทำให้ลูกค้าพากันไปเลือกซื้อเลยนะคะ
นางทัศนีทิศแจ่มเจ้าของร้านเขาเปิดเผยบอกว่า

หากขายเอากำไรเยอะเนี่ยหลายคนก็จะเดือดร้อน
ทุกวันนี้รับหมูมาจากฟาร์มก็บวกกำไรเพิ่มไม่มากล่ะ
ลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้ไม่ฉวยโอกาสค้ากำไรเกินควร
โดยราคาโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดนะคะ
ก็คือตามแต่ว่าเขาจะได้รับสินค้ามาจากฟาร์มเท่าไหร่

ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภค
ค แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นไปอีก จึงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเร่งแก้ปัญหาการควบคุมการแพร่ระบาดให้ได้โดยเร็ว ไม่อย่างนั้นน่ะทั้งพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็ผู้บริโภคเขาจะเดือดร้อนกันหนักขึ้น จริงๆก็จะมีเขียงหมูบางที่นะคะ ที่เขาบอกบอกว่า เขาขายหมูอะคือ เอืม ขาก็ไม่รู้จะทำยังไงบางทีคนไม่ซื้อของเขาก็มีเพราะคนก็
แล้วก็สั่งการด่วนเลยให้ทางกรมปศุสัตว์เนี่ยรีบดำเนินการทันทีทางด้านกรมปศุสัตว์ ก่อนหน้านี้นานมากจนมีกระแสขึ้นมาสุดท้าย
แล้วก็ได้ดำเนินการเพื่อเฝ้าระวังป้องกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ก็คือว่าโรคนี้ค่ะมีการระบาดที่ประเทศจีน

ท่านก็มีการแบบว่าสั่งการให้ประสุทธิ์จังหวัดทุกจังหวัดเนี่ย
ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังและควบคุมโรค
สำหรับประเด็นเรื่องของเงินชดเชย
ทางกรมประสุทธิ์ก็มีการดำเนินการเฝ้าระวังป้องกันโรคนี้มาตลอดเนี่ย
ก็คือมีการจัดงบประมาณขออนุมัติจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี
งบกลางรายการสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินนะคะ
ก่อนหน้านี้อยู่ที่เงินนะคะประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบล้านบาท
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เราเพิ่งเห็นล่าสุดเนี่ย

ที่จะมีการชดเชยให้กับเกษตรกรจำนวน สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
สุกรจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ตัว
เพื่อเป็นค่าชดใช้ราคาสุกรที่ถูกทำลาย
ซึ่งทางคอรมอลได้เซ็นอนุมัติเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะเร่งเยียวยาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรต่อไป
คือจริงถ้าย้อนกลับไป
ไปจ่ายชดเชยให้ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วนะคะ
แสดงว่าจริงมันก็ต้องมีมาสักพักแล้วนี่ไง
บอกว่ามันมีมันมีโรคเนี้ยจริงแม้กระทั่งไต้หวันเองอะ

ไต้หวันเราไต้หวันเคยตรวจเจอแล้วนะว่ากุญเชียงไทยมีสาร

ใครเอาหมูไทยเข้าไปหรือผลิตภัณฑ์แปรรูปหมูไทยเข้าไป

แต่จริงมีหลายประเทศค่ะที่เขาห้ามการนำเข้า
แบบว่าไม่จะเป็นหมูแปรรูปต่างเข้าไปในประเทศอยู่แล้ว

ยิ่งตอนนี้ของเรามีการประกาศออกไปแล้ว
ดังนั้นหลายประเทศเขาก็อาจจะไม่ได้รับเนื้อหมูของเราเข้าไป

สรุปคือสรุปคือไม่มีหรือ

แล้วจากนี้เราจะกินหมูไงแม่?

ก็กินได้เพราะมันไม่ได้เอฟเคกับคน

ก็คือก็คือไอ้โรคเนี้ยคือจุด จุดเด่นของมันอะจริง
เขาเรียกจุดน่ากลัวมันคือ
ไม่มีมันมันมันหาวัคซีนมารักษายังไม่ได้

เพราะฉะนั้นคือมันจะลักษณะโรคเหมือนกัน

แต่ว่าไอ้นกเพิร์สมันมีเรื่องของการสืบพันธุ์ด้วย
มันจะต่างกันอาการใกล้เคียงกันทั้งหมด
มันจะมีแตกต่างแค่ตรงจุดตรงนี้แหละจุดเดียว

วันนี้ถ้าเกิดว่ามันตายใช่ไหมเพราะมันตายเนี่ย
แล้วกินคือทำแล้วกินเลยเนี่ย
ก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเพราะว่าคือมันไม่ได้ติดสู่คน
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่นิยมเอาไปขายกัน
เพราะว่าหมูมันมันจะเน่าเร็ว

มันอืดมันบวมข้างในมันเน่าทุกอย่างมันมันนั่นหมดเลย

ก็คือขายแทบไม่ได้ อันนี้คือประเด็น
ถือว่าที่เขาเอาที่คนโดนจับที่เขาไป

นั่นเขาบอกว่าพื้นที่เขาที่นครปฐมเห็นป่ะ
เขาฝังดินก่อนแล้วเขาทำอะไรก็คือไม่หมด
จากหมูเขาบอกเมื่อก่อนเลี้ยงห้าพันตัวเม
เหลือสามสิบตัวเนี่ยแล้วก็เอาไปใส่โอ่ง
คือแม้กระทั่งฝังดินแล้วอะไรก็แล้ว
แล้วเขาเป็นคนแจ้งเอง ตายหมดอะ

ก็คือพูดไม่เหมือนกันอะ พูดกันคนละแบบ
แล้วในโอ่งเป็นหมูเน่าหมดเลยก็คือเอาเอาซากหมูอะ
แต่ก็คือมันจะห้าพันหรือไม่ห้าพันคือ
แต่ในที่สุดก็คือมัน มันเป็นโรคนั้นมันตาย

นี่กระโหลกเห็นไหมหัวหมู
เขาบอกว่าซากซากหมูเนี่ยเต็มไปหมดเลย

อืมอ้าวโอเค

พักก่อนพักก่อนช่วงหน้ามาคุยเรื่องของ
แฮชแท็ก แฮชแท็กสายงานแถว บี ที เอส ทองหล่อ
โอ้โหขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์มากเลยอันเนี้ย
แกนิคผ้านุ่มหอมอ่อนโยนจากธรรมชาติ อะไปดู

เทรนด์ทวิตเตอร์ที่เมื่อวานมีการขึ้นกัน
นะครับก็คือเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์ที่หลายๆคนก็

ก็คือเป็นไซส์งานแห่งหนึ่งแถว วี ดี เอส ทองหล่อ
นะครับก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือมีน้องคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้หญิง
เขาไปโพสต์ในติ๊กต๊อกนะฮะ
แล้วก็ไว้อะไรให้กับการจากไปของแฟนของเขา
เนี่ยนะครับปรากฏคือหลังที่เธอลงไปเนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าสิ่งที่ลงไปเนี่ยคือน้องก็บอกว่า
คือแฟนเนี่ยเหมือนกับถูกเครนไปทับนะครับแล้วก็เสียชีวิต
หลังจากนั้นเหมือนกับมีการปิดข่าวนะฮะก็คือ
อันนี้คือที่น้องเขาลงนะครับบอกแฟนจะเป็นวิศวกรอยู่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
เสียชีวิตในอุบัติเหตุที่ไซส์งานพร้อมอ้างว่ามีการปิดข่าว
เมื่อเพื่อนนำดอกไม้ไปวางหน้าไซส์งานไม่นานก็ถูกเก็บออกไป
จนเกิดแฮชแท็กนะฮะก็คือไซต์งานแถว บี ที เอส ทองหล่อขึ้นเทรนด์ Twitter นะครับ
เนี่ยนะครับก็บอกว่าแม้กระทั่งรูปของตัวผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็เหมือนกับมีเอาอะไรมาปิดอะไรอย่างนี้นะครับ
อันนี้คือทางฝั่งของแฟนของผู้เสียชีวิตเขาลงเอาไว้
คือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ทางฝ่ายของ เจ้าของบริษัททางบริษัทของไซต์งานแห่งนี้เนี่ย
เขาก็มีการอัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับว่า ได้มีการ พูดคุยแล้วแล้วก็จะมีการเยียวยาไม่ได้นิ่งนอนใจ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เนี่ยนะฮะ คือก็มีการชี้แจงแบบนี้เนี่ยนะครับการชี้แจง

ที่ใช้งานแห่งนี้เนี่ยให้เข้ามาเจรจาพูดคุยกัน แล้วก็มีการพูดคุย ตกลงกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการที่ทางฝั่งของตัวแฟนเองกับทางบ้านของผู้เสียชีวิตเองเนี่ยไม่ได้คุยกัน เพราะว่าตัวแฟนเองเนี่ยก็คือ เหมือนแบบยังเหมือนกับน่าน่าจะ น่าจะอายุยังน้อยนะฮะยังพออาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการประสานกับทางทางครอบครัวครอบครัวก็ยังไม่ได้มีการคอนแทคกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยกลายเป็นประเด็นเกิดขึ้น นะครับแต่ในมุมมุมกลับกันเนี่ยผมเองเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับครอบครัวผู้เสียชีวิต เออผมโทรคุยเลยผมก็โทรคุยกันสองสามวันละก็โทรคุยกันตั้งแต่ก่อนช่วงช่วงมีเรื่องนี้ก็เพิ่งโทรคุยกันเหมือนกัน ก็คือทางครอบครัวผู้เสียชีวิตก็ก็เป็นเป็นทางคุณอานะฮะก็แจ้งให้ฟังบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวเองยังไม่อยากใอืมค่ะ ห้ข่าวอะไรทั้งสิ้น อืมยังไม่อยากออกมาพูดอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยเจรจาแล้วก็ทางบ้านเองเนี่ยเศร้าโศกเสียใจมากเพราะ อืม
คุณพ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ พอคุณพ่อไปเห็นสภาพศพของน้อง คุณพ่อช็อกเข้า ไอ ซี ยู เลย คุณพ่อช็อกเข้า ไอ ซี ยู เลยนะฮะส่วนคุณแม่ของน้องเนี่ยก็ เอ่อพอรู้เรื่องขึ้นมาเนี่ยก็ก็ เสียใจนะครับก็คือเราก็ต้องต้องดูแลน้องสาวของของผู้เสียชีวิตด้วยเพราะน้องสาวเนี่ยนะฮะ เป็นคนที่เรียกว่า
ตามรอยก้าวตามรอยของพี่ชายเลยคือเรียนนะฮะเรียนเรียนทางด้านวิชาวะเหมือนกันเพื่อที่จบออกมาจะได้เป็นเหมือนพี่ชายแล้วพอพี่ชายไม่อยู่น้องก็เหมือนกับเสียใจมากแล้วบอกอยากจะตามไปอยู่กับพี่อืมคือตอนนี้ครอบครัวเนี้ยบอบช้ำมากนะฮะบอบช้ำมากเพราะฉะนั้นเนี้ยเขาก็เลยยังยังไม่ได้ออกมาให้ข่าวอะไรนะครับแล้วก็อยู่ในขั้

ก็ไม่รู้ว่าทางบริษัทเนี่ยรู้เรื่องนี้หรือเปล่าหรือเป็นพนักงานของบริษัทไปพูดเอง นึกออกไหมประเด็นมันก็เลย ยังนัวเนียกันอยู่ตรงนี้แต่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวทางครอบครัวกับทางฝั่งของบริษัทเจ้าของไซต์งานอันเนี้ยเขาจะคุยกัน โดยที่มีคนกลางคือตำรวจที่ทองหล่อ อ่าส่วนเรื่อืม ค่ะองของทนายไพศาลที่เอาเรื่องมา อ่าอ่าให้ผมเนี่ยเพราะผมก็ผมก็ส่งคนไป
คุยตั้งแต่วันที่เก้าแล้วก่อนที่จะมีประเด็นเกิดขึ้น ก็ทราบเรื่องมาแบบนี้ตั้งแต่แรกเหมือนกันผมก็เลยไม่ได้ทำเรื่องนี้ ก็เลยชะลอเรื่องนี้เอาไว้แต่ก็มีโอกาสได้คุยกับทางคนในครอบครัวเขาเหมือนกัน เนี่ยคือประเด็นที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้

กี้เนี่ยค่ะก็เหมือนมีป้ายมา บังตรง นั้น อ่าประมาณ ประเด็นนี้ แป๊บนึงก็จะมีคนเอา ออก อืมแต่ว่าตอนนี้ทางฝั่งของแฟนแฟนของผู้เสียชีวิตอะเขาก็ ลบออกไปหมดแล้ว เพราะเขาก็ออกมาบอกแล้วบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับทางบ้านของของของผู้เสียชีวิต ก็เลยไม่รู้เรื่องเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรเป็นยังไงไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็ก็เนี่ยแหละฮะก็เลยถูกลบออกไป คือจริงจุด ประสงค์ของน้องคนนี้เขาบอกแค่ต้อค่ะ ค่ะ อืม อืม เฮ้ยแล้วคือตอน นี้คืองการไว้อาลัยเท่านั้นเอง แต่ว่า มันเป็นประเด็นขึ้นมาแต่ไว้อะไร แฟนใช่ไหม

เช่นแม่ค้าแทบช็อกเจองูยักษ์เนี่ยสามเมตร เชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่มาดูลิเก นักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดนะฮะคือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองเนี่ย นะศูนย์กู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์อำเภอแกลงจังหวัดระยองเขารับแจ้งจากชาวบ้านว่าโอ้โหดูงูสิ งูตัว ขอืม อืมนาดเนี้ย
เป็นงูเหลือมตัวใหญ่พันอยู่บนหลังคาร้านขายหอยพอก หอยพอก
ดิ ตรงสายทะเลน้อยท่ากับพักก้ากับพักนะฮะ
จึงประสานเจ้าหน้าที่เนี่ย ตกใจนึกโอ้โห แหมจริงเลย
คนตัดภาพนี่ก็จริงเลยผมกำลังดูงูอยู่
ตัดปุ๊บมาเป็นคุณป้าผมตกใจเลยปะโถ
ซึ่งชาวบ้านกำลังยืนดูกันอย่างเยอะแยะเลยนะฮะเขาก็ถามว่าสอบกรณีถึงกับ
พังงะเลยล่ะกับภาพงูเหลือมที่เจ้าหน้าที่เนี่ย

ก็เปิดนะเนี่ยกำลังเคลียร์เคลียร์ดูเนี่ยเห็นนะเห็นนั่งปุ๊บแล้วกลับมาอย่างนี้
กำลังดูหน้างูแลบลิ้นปุ๊บตัดมาหน้าของน้องป้าตู่นี่ เดินทางมา
ป้าทาหน้าสักขาวเลยปะโถ ผมก็คิดเป็นเจ้าแม่นาคี ป้าขายหอยพอกนะ
ป้าเขาขายหอยพอกนะก็กำลังก็นั่ง หอยพอก ขายอะไรนะ หอยอะไรนะ
หอยพอกพอก หอยพอก หอยพอก พอกเหมือนพอกหน้า เป็นยังไงวะ
อะไรว่าหอยพอก ไม่รู้จักเดี๋ยวเปิดดูซิหอยพอกเป็นยังไงอะ
หอยพอกหรือหอยทอด พอก แกก็นั่งกินหมากของแกอยู่ เออเขาเขียนเป็นหอยพอกเลย
จู่นางแทบเป็นลมหันขึ้นไปมองบนหลังคาพบกับงูเหลือมกำลังเคลื่อนไหว
แล้วก็จ้องมาที่ตนเองทำอะไรไม่ถูกเขาบอกเลยทำอะไรไม่ถูก
หลังจากตั้งสติได้ปุ๊บรีบวิ่งออกไปนอกร้านเลยนะ
ตะโกนให้คนมาช่วยจนกระทั่งเพื่อนแม่ค้าเนี่ยมาช่วยกันพยุงไปที่ปลอดภัย
โดยเชื่อว่าแม่จะไปตกใจทำไมเป็นงูเจ้าที่เขาเลื้อยมาดูลิเก
เพราะลิเกเพิ่งแสดงเสร็จ ให้งูเจ้าที่เขาดูลิเกหน่อย นั่นไง
ปรากฏชาวบ้านแถวนั้นรู้ปุ๊บอุ้ยมาเร็วมากเลยเพราะทุกคนเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่มาดูลิเก
เราต้องมาดูก็มามาตีหวยกันอ้าวงูยาวสามเมตรน้ำหนักห้าจุดห้า
ก็เป็นห้าสามห้าห้านะหรือบางคนแปดหนึ่งเก้าห้าห้าหนึ่งเก้าก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันน้ำหนักของงู
หอยพอกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหอยสองฝา อาศัยอยู่ตามป่าชายเลน อืม
โดยฝังตัวอยู่ในโครนตามริมตลิ่งวิธีการหาหอยพอกชาวบ้านไม่ให้ใช้มีด
เป็นมีดขอด้ามยาวกรีดทีๆลงไปในพื้นโคลน แล้วสัมผัสความรู้สึกเป็นเป็นหอย เออ อืม
เขาเรียกหอยพอก ไหนเออนี่นี่ใช่นั่นหอยพอก นี่หน้าตาแบบนี้
ไม่ใครจะกล้าฆ่างูตัวใหญ่อะไม่รู้เขาก็เชื่อว่าเป็นงูเจ้าต้องเจ้าที่กันเนอะ
แต่อย่างนี้เขายังเชื่อเห็นไหมชาวบ้านมามุงกันเรื่องอะไร
ทำไมไม่มีไก่เจ้าที่หรือตั๊กกะแตนเจ้าที่ไม่ทำไมงูเจ้าที่ล่ะ
ก็พ่อแม่ฉันก็ไม่เคยสอนว่าไก่เจ้าที่หรือตะกะแตนเจ้าที่อะเนาะ
ฉันก็ได้ยินตั้งแต่คนแบบว่ามีแต่พูดอ่านมาก็มีแต่งูเจ้าที่งูเจ้าที่อะ
เออ ได้ยินแต่ คำนี้ จริง ก็เลยว่าทำไม วิญญาณถึงไปสิงงูคือมันมันง่ายต่อการ สิงเหรอไม่รู้
ไม่รู้ ทำไมเป็นผีเสื้อมันบินไปได้ไกลกว่านะ
หนูโทรไปถามบ้านหนูนะคะว่าแถวบ้านภาคเหนือ

ก็ไม่รู้ก็ไม่เคยทำเรื่องงูเจ้าที่จะไปรู้ได้ไงอะ

ไปไม่ใช่เหรอพระรามสองหน่อยทำเรื่องนี้หน่อยอยากรู้

เคยทำแล้ว เห็นไหมหนูบอกหนูจำได้คุณแม่เคยทำ แต่นั้น

เรื่องนะเธอจะรู้ได้ไงเขาฉันไปถ่ายแล้ว

ฉันเคยทำซากงูยังอยู่ตรงทางด่วนเลยเธอ

เคยทำแล้วมันออกอากาศแล้วเหรอ ออกอากาศไปแล้ว

ไปไหนไม่ได้ก็ไปถ่ายตรงเนี้ยแหละ อ๋อ เห็นไหมหนูจะจำได้

ทำไมถึงมาสิงอยู่ในงู งั้นต้องไปตาม

คุณจะลงไปกินในน้ำ เออ โอ้โหหนุ่มถ้าฉันลงไปกินในน้ำมันหนุ่มคาบเลยล่ะจริง ว่าเราต้องลากไปเรื่องนี้แน่ๆ เอาไปดูเรื่องนี้ ไปดูดู
ถ้าเกิดว่าพี่มีแฟนเก่าแล้วปรากฏว่าแฟนพี่เนี่ยกำลังจะไปแต่งงาน
พี่จะวิ่งเข้าไปในงานแล้วไปกอดเขาร้องไห้แบบนี้ไหมคะ?
มดดำทำไหม พี่มดทำไหมคะ เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะ ไม่ทำ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะคะระหว่างพิธีจัดงานกำลังดำเนินไปอยู่ดี
เนี่ยค่ะปรากฏว่าแฟนเก่าของผู้หญิงคนหนึ่งเจ้าสาวเนี่ยนะคะ
แฟนเก่าของเจ้าสาวโผล่เข้ามาในงานก่อนจะโผล่เข้าไปกอดขาเจ้าสาว
พร้อมกับซบตักร้องไห้น้ำตานอง แล้วก็สารภาพความในใจบอกไปเลยค่ะว่า
ไม่อยากตัดใจทิ้งเธอไป หลังจากตั้งสติได้ทางเจ้าบ่าวและเพื่อน
ก็ช่วยกันไล่ตะเพิดหนุ่มแฟนเก่าออกไปจากงานนะคะ กลายเป็นฉากดราม่าวันวิวาที่น่าอับอาย
ซึ่งหลายคนที่เห็นคลิป ก็ไม่พอใจค่ะโดยระบุบอกว่าไม่เข้าใจว่าอดีตคนรักของเธอ
จะมารื้อฟื้นความหลังอะไรในวันนี้ เหมือนอยากจะมายั่วยุมากกว่า
ส่วนเจ้าสาวก็ดูเหมือนยังมีเยื่อใยกับเขาขณะที่ชาวเน็ตบางคนก็เชื่อว่า
ฉากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเป็นเพียงการแสดงเพราะว่าดูดราม่าเกินกว่าที่จะเป็นเรื่องจริงได้
อืมแล้วมีเป็นคลิปบ้างไหม เรา ไม่มีค่ะมี มากันแบบนี้เลยอืม

ไม่ได้เดี๋ยวพักกันสักครู่นึงนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คอมเมนต์ปริศนาบอกใบเฟิร์นพิชนกมีแฟนแล้ว อืม

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
ทนทำไมกินปากใต้แมสโซ เห็นไหม เขาพูดนะนี่ไง ขายเก่ง
น้ำเสียงเขานะ ชื่อคุณอะไรนะ คุณชนะใช่ไหม อ่า อืมอืม
ชาวเน็ตปริศนาโผล่คอมเมนต์ไอจีนางเอกดังลั่นเธอคนนี้มีแฟนแล้ว
ก็เรียกได้ว่าใบเฟิร์นนั่นแหละนะที่เห็นกันมาอย่างต่อเนื่องมีงาน
อย่างต่อเนื่องคือใบเฟิร์นพิมชนกที่ตอนนี้เธอผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระ
โอ้โหเล่นทุกช่องเลยช่องสามก็มีช่องวันก็มีใช่ไหมล่ะ
อืมล่าสุดใบเฟิร์นได้ลงคลิปคู่กับน้องนายนพัฒน์นะฮะ
ในอินสตาแกรมจนแฟนคลับหลายคนเนี่ยถึงกับเขินเลยล่ะ
พร้อมกับคอมเมนต์เชียร์ให้เป็นแฟนกันแบบรัวเลย
เพราะเคมีเนี่ยเข้ากันสุดสุดแต่งานนี้กลับมีชาวเน็ตลายหนึ่งเข้ามา
คอมเมนต์ตอบว่าใบเฟิร์นมีแฟนแล้ว หลังจากนั้นคอมเมนต์ต่ออีกว่า
ในรายการพี่โอ๊ตปราโมทแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครเขาไม่ให้บอก
เอาเป็นว่าต้องรอฟังจากปากใบเฟิร์นเองแล้วกันว่าหนุ่มผู้โชคดีเป็นใคร
อ่าเนี่ยพอจะรู้ไหมครับแฟนก็เป็นใครเนี่ยไปถามกันใหญ่เลย
ตกลงมีไหม อ้าวก็ไม่ก็นางไม่เคยเจอนางไม่ใช่ ไม่รู้จะไปรู้ได้ไงล่ะ
ที่ตึก ไม่รู้ไม่ได้เจอไม่เจอนานแล้ว แต่เขาสวยเขาถ้าต้องมีหรือเปล่าไหม
เขามีแต่เขาก็คงบอก เนี่ยแหละ ขนาดคุณ ขนาดคุณแม่สวยระดับเอก็ยังมีเลย บ้า
ใบเฟิร์นสวยขนาดนั้นก็ต้องมีกันแหละ ก็ใช่ไง ถ้าเขาไม่มีสิแปลกเนอะ
หมายถึงว่าน้องเขาจะมีคนมาจีบเขาอยู่แล้วแต่อยู่ที่เขาจะเอาใครหรือเปล่าล่ะ
วินาทีนี้ อืม เนี่ยในรายการพี่โอ๊ตปราโมทที่นั่งรถตู้
พูดขึ้นมาถึงแฟนใบแต่ใบเฟิร์นเสียอาการไม่ให้บอกครับเนี่ย
บอกอย่างเงี้ยอืมก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวถ้ามีจริงคนไปถามเขาก็คงบอกละมั้ง
ปกติเขาก็บอกตรงตรงเนอะน้องอะเอ้าไปดูอันนี้ดีกว่าค่ะ
เรียกว่ารวยแล้วรวยอีกจริงจริงธุรกิจน้ำปลาร้านะคะ
มีทั้งของคุณหม่ำคุณสุนารีคุณบัวขาวคุณไม้
ไม้นี่น่าจะเริ่มเป็นเป็นคนแรกแรกเนอะที่ขึ้นมาทำ ใช่ที่เราเห็นเลย
เออ พาไปส่องรายได้กันสักนิดนึงค่ะจากธุรกิจน้ำปลาร้าต่อปีของพวกเขากันนะคะ
เอ็ม ยู เอ็ม ของคุณหม่ำจกมกรายได้รวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
มีจำนวน สามสิบสองจุดเก้า ล้านบาทค่ะ
คุณสุนารีสุนารีราชศรีมาเนี่ยค่ะ
รายได้รวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวน หก ล้าน หกจุดเจ็ด ล้านบาทนะคะ หกล้านกว่า
แซ่บไหมของคุณไม้พิรมพรรายได้รวมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
มีจำนวน สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาท
พี่ไมค์มีส่งออกด้วยต่างประเทศด้วย
นี่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเหมือนเห็นพี่ไมค์แว๊บพี่ไมค์มาที่ไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
หิ้วน้ำปลาร้ามาให้แบบพี่รอปภพี่พนักงานที่นี่ด้วย

บัญชาเมฆนะคะชื่อแบรนด์บัญชาเมฆของคุณบัวขาว
แบบว่าคือพี่สุก็ชอบทำกับข้าวก็ชอบทำผัดมงผัดหมี่เนี่ยดูสิ

ผมบอกให้นะจริงจริงอะของคุณไม้เนี่ยนะอืม

แซ่บไหมเออมันพองทั้งชื่อพี่ไมค์แล้วก็
ใช่มันเป็นชื่อที่เขาพ้องไงแล้วเขาฉลาดตั้งชื่อ อืมแซ่บไหม
ถ้าพี่หนุ่มพี่หนุ่มตั้งชื่อของตัวเองว่าอะไรโซขาย โอ้โหพี่ไม่มีเลยพี่ อืม
ไม่มีอะมันมันตั้งยากอะแต่อันนี้คือมันพ้องจริงอะ
ไหมอะไรอย่างเงี้แซ่บไหมคือมันแบบมันได้อะ
นี่เขาทำกับใครพี่เป๊ก น้ำปลาร้าตุ๊ดตะหน่อย
คือย้อนหลังไปหลายสิบปีแล้วนะก็จะแบบ

โอ้โหมันแสบถึงสวงอะมันเด็ดอะ
ของพี่ก็ไอ้อ้วนร้อยเมีย แล้วเรื่องที่
แล้วทำไมถึงเลิกไปอะอยากให้ manager เอากลับมา แล้วก็ไม่เขาออกไปแล้ว ทีมนั้นเขาออกไปแล้วเขาออกไปบาง ไม่ต้องให้เขากลับมาแล้ว
มีก็ยังเปิดอ่านได้ ไม่ไม่ใช่หมายความว่า คือวิกิพีเดียยังมีเลยอะซอสเจ็ดน่ะว่าแบบซอสเจ็ดเป็นนามปากกาของนักเขียน
ผู้ไม่ประสงค์ออกนามเขียนบทความในผู้จัดการออนไลน์ เกี่ยวกับดาราบุคคลที่มีชื่อเสียง อืม
เห็นไหมท่านว่าคุณมีชื่อเสียงนะโดยมีข้อมูลจากวงในนะฮะหรือว่าข้อมูลที่สำคัญ
ลักษณะการเขียนผู้เขียนจะไม่กล่าวชื่อดาราคนนั้นเป็นใครแต่จะพูดเป็นคำใบ้ต่างนานา
เช่นคุณป้าหน้าบานน้องตาโตเสียงแผดนางเอกหน้าคมอะไรอย่างเงี้ย ของคุณก็จะเป็นตุ๊ดตะนอย
ไอ้อ้วนร้อย เมีย อีบ้า เอาหนุ่มอ่านข่าวเ ปิ้ล นาคอนเหอะเนาะ น้องตอนนี้ ได้ อ้าว สู สีกันพี่ เปิ้ลนาคอนคือลูกชายคือออก้าเนี่ยไปคว้ารองแชมป์อันดับหนึ่ง น้องออก้า
เจสกี World Cup เขาดีใจมากเนี่ยนะครับ คือคุณเปิ้ลเองเนี่ยเคยแอบตั้งคำถาม
ตอนยังไม่มีครอบครัวแล้วก็เห็นพ่อแม่ถ่ายรูปคู่กับลูกนะฮะเวลาลูกได้รับรางวัลต่างนานา
จากการประกวดนางนพมาศประกวดร้องเพลงเต้นชนะเลิศคณิตศาสตร์หรือว่ากิจกรรมที่ลูกรักเนี่ย
หรือว่าลูกชอบเนี่ยนะฮะ เคยมองและคิดถามในใจว่าอะไรมันจะขนาดนั้นเลยหรือว่าทำไมต้องเห่อลูกขนาด
เออใช่ว่ะกูเหอะมากจริงภูมิใจมากมันตื่นเต้นและมีความสุขมากที่แบบลูกประสบความสำเร็จ
อืม ดูสิแป๊บแป๊บแป๊บโตแล้วว่ะ โถลูก จริงจริง เนี่ยขนาดแบบ
เออแบบอะไรอะมายูได้รางวัลเนี่ยผมยังดีใจเลย เออแบบแค่เอาแบบในห้องเนี่ย อืม
ตอนแรกหนูเข้าใจว่าเป็นภาพแบบปาล์มแล้วแค่ระบายสี

ก็เลยแบบเข้าไปดูแบบเขาว่าเขามีนี่นะก็ทาเลนนะพี่มายูอะ
แล้วเขากล้าแสดงออกนะพี่พี่ต้องปล่อยให้เขามาเต้นกับหนูบ่อย

ก็ไปดูข่าวพ่อวัยพฤษหน่อยนะครับ
รยากาศที่วัดวังน้ำเย็นอำเภอบางปะมาที่สุพรรณบุรีครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากที่ขบวนนะเคลื่อนร่างของพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณครับ
ศิลปินแห่งชาติไปถึงที่วัดโดยเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมง
ก็ได้ให้บรรดาศิลปินลูกทุ่งนะฮะแล้วก็แฟนเพลงเนี่ยนะครับ
รวมถึงประชาชนทั่วไปเข้าไปรดน้ำ
ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับในเวลาห้าโมงเย็น
แล้วก็มีพิธีสวดพระพิธรรมนะครับในคืนแรกก็คือหนึ่งทุ่ม
เนี่ยนะฮะ ทางคุณเสรีรุ่งสว่างเปิดเผยครับ
รู้สึกเสียใจมากตนอยู่บ้านใกล้กับพ่อวัยพฤษ
ประมาณแปดกิโลเมตรคุยกันตลอดเวลา
ไปทำงานด้วยกันความสัมพันธ์เหมือนพี่ชายกับน้องชาย

ไม่นึกว่าพ่อเนี่ยจะไปไวขนาดนี้
ส่วนทางด้านคุณทศพลหิมพานศิรินเพลงแหล่

เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ในวงการเพลงลูกทุ่งไทยนะครับ
ท่านเป็นคนดีคนเก่งมีความสามารถรอบด้าน
ทั้งร้องเพลงแหล่ลำตัดอีแซวเวลามีงานอะไร

เยอะมาก เยอะมาก

ครูเป็นแบบเหมือนพ่อวัยพจน์นี่ถือเป็นครูในวงการเพลง ลูกทุ่งเลยนะ

คุณเอสุภาชัยค่ะเล่นว่าวแบบเพลิดเพลินอยู่ริมชาย

หลายคนก็ไปจับตาดูว่าหุ่นของพี่เอ
รวมถึงไปชุดที่ใส่เนี่ยคือปังมาก

นี่แล้วใส่ชุดเป็นไงชุดประจำท้องถิ่นนะคะ
ทำไมนางผอมเพราะอะไร ทำไม ฮะ
เลาะสิเธอฮะเลาะสิ พูดเป็นเล่นน่ะ ไม่เลาะไง

แบตนั่นคือเขาบอกว่าเขาตีแบตด้วยตีทุกวันแล้วก็เต้น
คุณครูสอนเต้นก็คืออยู่ที่บ้านเลยแล้วก็สอนเต้นตลอดอย่างนี้
นี่หาดสมิลาสงขลานะคะ

เอ๊ก็เป็นนางยักษ์สิ พานุรัตน์เหรอนางพานุรัตน์
ตัวเนี่ยผอมเขาผอมลงจริงเอวเขาเล็กนิดเดียวเองจี้
เขาจับให้ดูวันนั้นน่ะเล็ก
แต่อันนี้อันนี้น่าจะผสมผสานด้วยกัน
วันจันทร์กลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบทรงชาติครับ
นี้ไปกันก่อน สวัสดีค่ะ ดงดีดง ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
ขาวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ